เหตุการณ์นี้ค่ะมีคนร้ายนะคะบุกเดี่ยวไปชิงทองจากร้านทองในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่สักประมาณสองนาที
ได้ทองน้ำหนักหนึ่งบาทไปสี่เส้น
เงินสดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
นี่ค่ะคนร้ายมีปืน แล้วก็พูดว่าเร็วหยิบเงินอย่าตุกติกอย่าช้าไม่งั้นจะยิง
นี่นะคะ แล้วก็จะมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพคนร้ายเดินเข้ามาในร้านทอง
แล้วก็คือใช้เวลารวมอย่างที่บอกค่ะประมาณสองนาที
ก่อเหตุแล้วก็ออกไปจากร้านแล้วก็รีบวิ่งหนีหลบหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
เนี่ยที่เดินเข้ามาแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ค่ะ
ตำรวจสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ร้านทองแม่จรินสี่ค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านฉาง
เจ้าของร้านทองคือนางสมปองเธอยังตกใจมากนะคะ
บอกว่าคนร้ายเดินเข้ามาชักปืนมาขู่เลย
โยนถุงผ้าให้บอกว่าเอาเงินใส่ถุงไม่งั้นจะยิง
หยิบเงินใส่ไปให้ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
คนร้ายบอกว่าให้เอาทองใส่ในถุงด้วย
เธอก็กลัวจะโดนยิงก็หยิบทองน้ำหนักหนึ่งบาทสี่เส้นใส่ไป
แล้วก็คนร้ายบอกให้กดปุ่มเปิดประตู

รมดาตอนเช้าคนเยอะเขาก็คงมาดู หาจังหวะเวลาที่ไม่มีคน แล้วพอดีเขาก็คงสังเกตเห็นว่าเด็กเด็กมันเดินเข้าไปในหลังบ้านห้องเข้าห้องน้ำคนหนึ่งเขาก็เอาเงินก่อนไงเขาบอกให้หยิบเงินให้เขาก่อน
ตำรวจก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ประสานสพใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่รอยต่อค่ะ
ช่วยสกัดจับคนร้ายเป็นผู้ชายอายุไม่น่าจะเกินสาม

อยู่ระหว่างพยายามติดตามตัวเพื่อจับกลุ่มมาดำเนินคดีค่ะ
ที่ปราจีนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองกลางห้างนะฮะ
คนนี้ครับมาถึงนี่วิ่งเข้ามานี่ครับ

สุดท้ายเนี่ยได้ทองไปเนี่ยน้ำหนักรวมสิบบาทนะครับ

ก่อเหตุเอาไว้หกโมงเย็นวันนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ใส่หมวกกันน็อกนี่ฮะ
สวมเสื้อผ้าแบบปิดบังใบหน้ามาแบบมิดชิดเลยนะครับ
เป็นร้านทองกลางห้างโลตัสศรีมหาโพธิ
ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พนักงานบอกว่าเห็นคนร้ายมาถึงเนี่ยก็ใช้ก้อนหินเนี่ยเครื่องใส่ตู้โชว์เลย
แล้วกระโดดข้ามตู้โชว์เข้าไปด้านหน้านะฮะ
แล้วก็หยิบถาดในตู้โชว์ก็ได้ทองคำไปเนี่ย
น้ำหนักทองเนี่ยสิบบาทนะครับแล้วก็หลบหนีออกไปจากห้าง
คือตอนที่ออกมาจากร้านได้ไม่นานเนี่ย
ทางพนักงานบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับ

ทีแรกยังคิดว่าเออเอาก้นหงก้นหินอะไรเครื่องหรือเปล่าก็เลยไม่รู้ว่าเขามีปืนด้วยหรือเปล่านะครับ
คนร้ายกระโดดเข้ามาแล้วก็ได้ทองไปแล้วเขาก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งกัน
นี่ฮะขี่จักรยานยนต์นี่แล้วก็หนีไปเลยครับ
ตอนนี้ยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับหลบหนีไปยังจับไม่ได้นะฮะ ค่ะ